คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้าง
ใครที่ใช้รถแล้วชาร์จโทรศัพท์มือถือในรถ

เพราะว่าเรื่องนี้วันนี้เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งนะคะ
ถึงแม้จะเป็นตัวรองแต่ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยคุณผู้ชม
ชาร์จมือถือในรถไฟช็อตบึ้มเจ็บ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในกรุงเทพด้วยค่ะ

เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงสักแปดโมงกว่า
ระวังนะคุณคือเล่าให้ฟังก่อนละกันค่ะ
สำหรับใครที่ใช้รถแล้วบางทีมันเดินทางอะนะ
คุณก็รู้อยู่ว่าเมืองไทยรถมันติดติดเหลือเกิน
โทรศัพท์มือถือเราบางทีเปิดแอปพลิเคชันใช้เยอะแล้วแบตมันก็จะหมด

แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
นายวัดสนวิเชียนวันอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
เขาขับรถยนต์มาทางถนนแจ้งวัฒนะอยู่ใกล้กับแยกหลักสี่นั่นแหละ
ตอนนั้นเขากำลังจะชะลอรถจะเลี้ยวขวา
แต่ทีนี้โทรศัพท์มือถือแบตมันหมด
ก็เลยหยิบสายชาร์จมาเสียบกับโทรศัพท์

พอเสียบปั๊บตรงคอนโซลกลางแบบนี้
มันมีประกายไฟขึ้นมาเลยแล้วก็ระเบิดค่ะ
ทำให้คนที่ขับรถคือนายวสันได้รับบาดเจ็บนะคะ
ทีนี้พอเราทราบข่าวแบบนี้แล้ว
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปดูสภาพรถคันที่เกิดเหตุเลยเนี่ย
คุณภูริพัฒน์เขาก็ไปดูใกล้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนี้รถจอดอยู่บริเวณริมถนน
ด้านหน้าสถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้อง
คุณภูริพัฒน์บอกเลยนะว่าขณะผมไปถึง
หลังจากเกิดเหตุมาแล้วเนี่ยนะ กลิ่นของแก๊ส รั่วน่ะ ครับอื
มันยังได้กลิ่นอยู่เลยอะค่ะแล้วสภาพหน้ารถ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือกระจกหน้าทั้งบานเนี่ย
มันแตกมันพังเสียหายรวมถึงประตูรถ
ทั้งสองฝั่งถูกแรงอัดกระแทกจากแรงระเบิด ประตูเนี่ยมันง้างเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวา
ล็อกไม่ได้ปิดไม่ได้ ซึ่งตำรวจ พิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยเขาก็เก็บรายละเอียดภายในตัวรถ แล้วก็ด้านท้ายของรถ
เอาไปตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดระเบิด
ก่อนที่จะนำทั้งหมดไปสรุป

ก็คืออยากรู้ว่าสาเหตุจริงเกิดจากการชาร์จไฟในรถจริงหรือเปล่า
ชาร์จโทรศัพท์ในรถจริงหรือเปล่านะฮะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับตำรวจ
ถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นก็สรุปออกมาเป็นกราฟิก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็คือนายวสนเนี่ย
ขับรถมาตามถนนแจ้งวัฒนะพอมาถึงจุดบริเวณนี้
ก็ชะลอรถไงจะเลี้ยวขวา
เข้าถนนกำแพงเพชรทีนี้อ้าวมือถือแบตหมด
ก็เลยหยิบโทรศัพท์เนี่ย
พอเสียบปั๊บประกายไฟเกิดขึ้นมาทันที
แล้วก็ระเบิดเลยนะแรงระเบิดเนี่ยมันดันตัวของคุณวสนเนี่ย
ติดด้านข้างของประตูขวา
แล้วกระจกหน้ารถมันแตกพังเสียหายทั้งบานเลยนะคะ

ทีนี้ตำรวจที่ประจำป้อมแยกหลักสี่เนี่ย
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องรีบเข้าให้การช่วยเหลือเลยค่ะ

ใช้เวลาในการดับไฟอยู่สักประมาณสิบนาที

ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจเอกไมตรีมะลิลา รองสารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องเนี่ย
บอกว่าจากการตรวจสอบของทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
พบว่าเพราะอะไรรู้ไหม
มันเกิดจากบริเวณหัววาวของแก๊สที่มันอยู่ท้ายรถ
เขาติดแก๊สมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน

แล้วเขาก็เตรียมที่จะไปซ่อมนะครับ

ใช่แต่ทีนี้บริเวณวาวของหัวแก๊สที่มันอยู่ท้ายรถมันหลวม
ก็เลยทำให้แก๊สมันรั่วไหลเข้ามาในห้องโดยสาร
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าคืนก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
คุณวสันเนี่ยเพิ่งไปเติมแก๊สมา

หลังจากนั้นพอตอนเช้าก็ขับรถออกมาแล้วมันมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นนะคะ
ญาติเขาบอกด้วยนะว่าจริงกลิ่นแก๊สมันอยู่ในห้องโดยสารแล้วแหละ
แต่ตัวคุณวสนเองคือไม่สบายเป็นภูมิแพ้

ตอนเสียไปก็ไม่รู้อะค่ะจนมันมาระเบิดขึ้น

ใช่ แต่ต้องหาสาเหตุที่มาของประกายไฟ

หนึ่งเกิดจากการชาร์จโทรศัพท์มือถือจริงหรือไม่

หรือเกิดจากเรื่องของซองบุหรี่และไฟแชค
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบว่าตกอยู่ในรถด้วย
ถูกต้องเขาก็เลยบอกว่านี่แหละมันตกอยู่
แล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้ว
ไอ้ที่เกิดประกายไฟแล้วก็ระเบิดขึ้น

ว่ามันเกิดจากการเสียบโทรศัพท์ชาร์จหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมาตรวจสอบด้วย
ได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคือหลายคนก็บอกว่า
โอ้โหนี่คือโชคดีมากเลยนะ

แล้วก็ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณวสนก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
แล้วก็มีร่องรอยไฟไหม้

ตอนนี้ใช่ค่ะพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คือยังทานข้าวไม่ได้ค่ะต้อง ทานอาหารเหลวก่อน ครับ

ใบหน้าลำคอหน้าอกรวมถึงมือมีรอยไหม้
คุณหมอเขาก็พันแผลที่มือไว้ทั้งสองข้าง
เพราะเขาเล่าให้ฟังตอนนั้นระเบิดมันเสียงดังสนั่นเลย
ร่างของเขาเองก็กระเด็นไปติดกับประตูเลย
แล้วก็มีบาดแผลไฟลวกอะไรต่าง
เมื่อได้สติเขาบอกเขากระเสือกกระสนเลยนะ
เสือกกระสนเปิดประตูรถหนีตายออกมานะฮะ

ก็ยังดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ

หรือว่าคุณหมอบอกว่าให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ตำรวจก็บอกว่าจะมีการเรียกตัวมาสอบปากคำ
ถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ผมเคยเอาโทรศัพท์มือถือไปซ่อมนะ

แล้วก็ที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือก็ถามว่า
คุณสืบสกุลคุณสืบสกุลชาร์จมือถือในรถบ่อยไหม

เขาบอกระวังโทรศัพท์จะเสีย
เพราะว่าไฟมันกระชาก

ระบบไฟรถระบบไฟโทรศัพท์อะไรมันกระชากกัน
คือเสียบขับรถอยู่แล้วคือควันมันขึ้นมาเลย
เพราะว่ามันเป็นแบบบางทีของจีนมันไม่ได้มาตรฐาน
แล้วพอเราซื้อมาเสียบเรื่องระบบไฟต่างนี่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ
อุปกรณ์ที่ใช้บางทีมันไม่ได้มาจากศูนย์